คุณผู้ชมมาดูเรื่องของตำรวจกันหน่อยนะคะ
ตำรวจดีเราต้องแชร์และต้องชม
ตำรวจไม่ดีเราต้องแชร์แล้วก็ต้องจัดค่ะ

แต่กรณีที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นตำรวจน้ำดีนะคะ
เป็นตำรวจที่มีน้ำใจของเมืองดอกบัว

มีคนคนหนึ่งเนี่ยคือเขาขับรถแล้วก็น้ำมันรถหมด

ตำรวจคนนี้เขาก็ช่วยค่ะช่วยวิธีไหน
ไปดูคลิปกันนะคะ ครับค่อยๆพามาครับพี่ น้ำมันหมดแล้วก็เมื่อกี้ผมไปซื้อมาขวดมาเติมขวดนึงยังไม่ติด อ๋อมันมัน

ขีดมัน พอจะขีดก็มันมันเอ่อแต่ว่ามันต้องระดับมันมันถึงจะ ครับ
มันจะมันจะฉีดออกมา รถรถอะไรฮะอ่า เบนซิน เป็นน้ำมันเบนซิน ครับตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ ไปที่ปั๊มก็ได้ เดี๋ยว เออเดี๋ยวผม พี่เปิดใส่เกียร์ว่างเดี๋ยวผมจะดันไป โอ้ดันได้พี่ใช้ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณช่วงเที่ยง
ของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจในคลิปขออนุญาตอ่านเสียงดัง
ก็คือดาบตำรวจจักริจสุวรรณกิจ
เป็นผู้บังคับหมู่งานปราบปราม
ปฏิบัติหน้าที่สายตรวจจราจรสพ วารินชำราบ

ระหว่างที่ท่านท่านนี้คือตำรวจท่านนี้พักเที่ยง
ก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์กลับโรงพักนะ
พอขับไปถึงสักประมาณกลางทางค่ะ
ก็ได้ยินได้ยินเสียงคนบีบแตรที่ถนนฝั่งตรงข้าม
แล้วก็คิดในใจว่ามันมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่า
หรือมีใครต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจเนี่ยกลับรถกลับไปค่ะไปดูซะหน่อย
เจ้าของรถบอกกับตำรวจบอกว่าน้ำมันรถหมด
ให้เด็กไปซื้อมาเติมแล้วหนึ่งขวดแต่รถเนี่ยมันก็ยังสตาร์ทไม่ติด
เนี่ยคุณผู้ชม ดาบจักริดพี่แกก็เลยอาสา
ถีบรถไปส่งที่ปั๊มน้ำมันแบบนี้นะคะ
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์ไปด้านท้ายรถ
แล้วออกแรงยันรถจากจุดที่รถจอดเสียไปส่งถึงปั๊มน้ำมันค่ะ
คำว่าถีบคือขี่แล้วเอาเท้าเนี่ยดันไปอย่างนี้เหรอ
เคยเห็นแต่รถจักรยานยนต์ทำกับรถจักรยานยนต์
อันนี้รถจักรยานยนต์กับรถยนต์
รถเก๋งหนักเป็นตันนะคะพี่แกต้องใช้พลังงานเยอะมาก

แล้วก็ระยะทางเนี่ยครึ่งกิโลนะคะห้าร้อยเมตรนะคะ
แล้วก็ใช้เท้าเปล่ายันเนี่ยเพราะว่ากลัวนะคะ
โอ้โหพี่แกนึกถึงคนอื่นมากเลยอะ
จะทำให้ตัวรถเก่งได้รับความเสียหาย
และพอนำรถไปส่งถึงปั๊มน้ำมัน
ชายเจ้าของรถเนี่ยก็มารยาทงามอย่างไทยนะคะ
ก็ขอบคุณแล้วก็ยกมือไหว้ค่ะ
เรื่องนี้พอถูกแชร์ออกไปเนี่ยแน่นอนนะคะว่าคนส่วนใหญ่
คือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะชื่นชม
ในปฏิพันธ์ไหวพลิบของดาบตำรวจจักริด
แล้วก็บอกว่าเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจดีงามนะ

เพื่อให้หูไปถึงหูของผู้บังคับบัญชา
และให้เป็นตัวอย่างกับตำรวจนายอื่นด้วย
ถ้าเกิดว่าผู้บังคับบัญชาเห็นแล้วก็อย่าลืมมอบโล่นะคะ

ชื่นชมเพราะที่ผ่านมาเราพูดแต่เรื่องของตำรวจที่แบบ

และอันนี้ขับไม่ได้มาทางเดียวกันด้วยนะ